แทนมาแล้วฮะของรางวัลที่จะมอบให้กับผู้ชมในช่วงของเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
ใช่ ค่ะ พาคุณผู้ ชมเนี่ยไปผ่อนคลายกันหน่อยนะฮะวันนี้ยังเป็นวันหยุดอยู่หลายคนบอกว่าอารมณ์มันอยากจะเที่ยวอยู่
อยากสบายอยากผ่อนคลาย
ดังนั้นพาคุณผู้ชมไปหลายพื้นที่เลยนี่เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมขึ้นที่สูงเลย
ไปดูมุมสูงนะฮะ มุมสูงจากเฮลิคอปเตอร์ของเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางจังหวัดตาก
เห็นอะไรล่ะคุณ นี่คือน้ำตกทีลอซู น้ำตกใหญ่ยักษ์แบบนี้ อืม โอ้
จริงแล้วนะกว่าเราจะเดินทางไปถึงได้นะ มันก็เป็นเส้นทางที่พอสมควรนะ ค่ะ
คุณเคยได้ยินไหมถ้าจะไปเที่ยวน้ำตกทีลอซูเนี่ยคุณต้องอึดพอสมควร
แต่นี่เป็นมุมที่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เคยเห็น มุมสูงเจ้าหน้าที่ถ่ายภาพจากเฮลิคอปเตอร์ให้ดูนะครับ
นี่ฮะน้ำตกทีลอซูในช่วงต้นฤดูหนาวนะฮะเป็นน้ำตกภูเขาหินปูนขนาดใหญ่
ตั้งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล เก้าร้อย เมตร เกิดจากน้ำลำห้วย กล้อท้อนะฮะ ลำห้วยกล้อท้อเนี่ยนะฮะ
ตกลงสู่หน้าผาสูงชันมีน้ำไหลแรงตลอดปีนะฮะ
ถือว่าเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับหกของเอเชียเลยคุณ
ช่วงกลางวันนะแดดดีก็จะเห็นรุ้งกินน้ำเป็นเส้นโค้งที่น้ำตกที ลอซูแบบนี้ อืมค่ะ
น้ำตกออกมาสีขาวแล้วมันฟุ้งไปหมดเลยสวยมากนะ
ละอองน้ำที่ลอยขึ้นไปจนเกิดการหักเหของแสง
กลายเป็นรุ้งที่สวยงามตัดกับความขาว
แล้วก็ตัดกับสีเขียวของผืนป่านะครับ
ทำให้มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปชมความสวยงาม

ใครจะไปเที่ยวที่นี่เตรียมพร้อมสภาพร่างกาย
รถให้พร้อมหยุดเสมอด้วยนะครับ
เพราะว่าจะต้องใช้ถนนแผ่นดินดอยลอยฟ้า
ซึ่งเป็นถนนที่เขาเรียกว่าสูงเทียมเมฆคุณ
โค้งถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า โค้ง
จึงจะถึงจุดหมายปลายทางแบบนี้
เขาบอกว่าเวลาไปเนี่ยพอไปถึงตรงปากทางเข้า
มีร้านผัดไทยเก่าแก่นะคุณป้าท่านผัดแบบนี้คุณ
ถูกต้องค่ะอันนี้อยู่ปากทางเข้าน้ำตกเลย
บอกว่าถ้าเกิดว่าใครมาแล้วไม่กินผัดไทยร้านนี้

คือเขาบอกว่าต้องเติมพลังก่อนใช่
ตรงทางเข้าเนี่ยนะฮะแวะร้านผัดไทยนี่ก่อน
คุณป้าจัดหนักจัดเต็มเลย

เพื่อไปเดินลุยเข้าสู่น้ำตกทีลอซู
ก็คุณไปผ่านตั้ง หนึ่งพันสองร้อย กว่าโค้งแล้ว พอ
มาถึงตรงนี้แล้วกินได้เต็มที่แล้วล่ะ
เพราะถ้าเกิดว่าร้านผัดไทยไปอยู่กลางทางอะ
คือเกรงว่าผัดไทยจะออกมาหมด ใช่

แหมฝ่าด่านฝ่าโค้งมาแล้ว
เราต้องเติมพลังให้เต็มที่ไปอุดหนุนร้านนี้กันได้นะคะ

ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวคึกคักคุณป้าบอกชื่นอกชื่นใจ

เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูที่เชียงรายหน่อย
เราพาไปดูการแข่งเรือพาย

เนี่ยการแข่งเรือพายประจำปี สองพันห้า
นี่คือที่อ่างเก็บน้ำบ้านทุ่งโหงค่ะ
อยู่ที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
ก็ถือว่าเป็นประเพณีการแข่งเรือเก่าแก่ของชาวอำเภอเทิงเลยนะคะ
จัดขึ้นเป็นการฉลองในช่วงออกพรรษา
แล้วการพายเรือการแข่งพายปีนี้มีสี่ประเภท
แบบสิบห้าฝีพายแปดฝีพายหกฝีพายแล้วก็ประเภทเรือหาปลาค่ะ
ซึ่งวันนี้จะเป็นการแข่งขันเรือพายรอบชิงชนะเลิศของทุกประเภทเลยนะ
ใครจะไปร่วมเชียร์ร่วมชมไปกันได้เลย
ริมอ่างเก็บน้ำบ้านทุ่งโฮ้งนะคะ
ที่ตำบลเวียงอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
เพราะว่าช่วงโควิดเขาไม่ได้จัดกิจกรรมแบบนี้มาเลยสามปีแล้วอะค่ะครับ
คุณผู้ชมฮะหน้าหนาวแบบนี้ของกินทางเหนือที่แบบว่าร้อนอร่อย

คุณเคยกินไหม คุณอาริยาอาจจะไม่เคยกินนี่คนเหนือเขารู้ดีเนี่ยผมมากินตั้งแต่เด็กเลยคุณนะไม่เคย
ข้าวปุกงาปิ้งคลุกน้ำอ้อย อร่อยมาก
ร้อนนะคุณปิ้งมาแบบนี้เราไปยืนหน้าเตาเลย
เพื่อรอให้พ่อค้าแม่ค้าขายให้เรา
แล้วเราก็กินตรงนั้นเลยนะคุณเนี่ยเขาก็ใส่กระทงแบบนี้นะฮะ
บางอันก็ราดน้ำอ้อยแต่บางคนก็ชอบให้ราดนม
คุณคนต่อคิวกันเยอะเลยนะครับ
นี่คุณเพชรจ้าและคุณสุดาเอื้ออาทรสองสามีภรรยา
มือกันมาขายข้าวปุกงาปิ้งคลุกน้ำอ้อยผงที่ตลาดนัด
แล้วก็ถนนคนเดินในตัวเมืองพยาวขายดิบขายดีนี่คุณต้องปิ้งแบบนี้
ต้องกินแล้วมันจะนุ่มหน่อยนะคุณนะ อ่า อ่า
บางคนไม่เคยกินมันแข็งหรือมันนุ่ม
มันนุ่มเหนียวหนืดนะฮะ
ข้าวปุกงาทำมาจากข้าวก่ำหรือว่าข้าวเหนียวดำครับ
เป็นข้าวเหนียวที่มีสีแดงอมม่วงแบบนี้ก็จะนำข้าวก่ำเนี่ยมานึ่งตำให้เป็นแผ่นกลมๆก่อนนำมาปิ้งย่างบนถ่านไฟที่มันแดงๆหน่อยจนข้าวปกเนี่ยสุกนะฮะจากนั้นก็เอาน้ำอ้อยที่บดเป็นผงค่ะ
โรยมาคลุกให้ทั่วเลยแล้วก็ม้วนเป็นแท่งห่อด้วยใบตองกล้วย
ยิ่งทำให้ข้าวปุกงาปิ้งมีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นนะครับ
บางคนก็แบบนี้พี่ใส่กระทงแล้วพี่หั่นเป็นชิ้นเล็กให้หน่อย
นี่แบบนี้คุณแล้วก็ลาดนมหรือว่าจะเหยาะน้ำอ้อย
นมข้นหวาน นมข้นหวานก็ได้แล้วแต่คนชอบ
เหมือนโรตีแล้วก็กินร้อนแบบนี้ออกจากเตาใหม่นะฮะ

แล้วก็คุณค่าทางโภชนาการของข้าวปุกงาปิ้งก็มีเหมือนกันคุณ
ขายราคาแผ่นละ สิบห้า บาท ชุดละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
กินสักแผ่นเดียวก็อิ่มท้องแล้วคุณ
เหมือนกินข้าวแต่บางคนก็ชอบให้ห่อแบบนี้
เหมือนโรตีจริงแต่เขาห่อด้วยใบตอง

ใช่ใครไม่เคยลองอาหารเหนือแบบนี้ยามหน้าหนาวนะ
ก็ลองกันได้นะเอาล่ะมาถึงช่วงคำถามของเราแล้ว

ข้าวปุกงาปิ้งทำมาจากข้าวอะไร

ข้าวเหนียวดำหรือสองข้าวเจ้า
ง่ายจังเลยอะ ง่ายมาก
ทำมาจากข้าวก่ำหรือข้าวเหนียวนี่แหละ
เฉลยแล้วนะนี่เราเฉลยแล้วเหรอ?
แอดเป็นเพื่อนกันทางไลน์แล้วก็ส่งคำตอบเข้ามาทางไลน์นะครับ
มูลค่า ห้าร้อย บาท เดี๋ยวเราจะประกาศรางวัล
ผ่านทางเพจของไทยรัฐไทยรัฐทีวีนะคะ
อันนี้ขอบคุณด้วยฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีเซ็นทรัลนะคะ
ใช่ให้คุณผู้ชมไปเลยนะฮะไปมีความสุขในช่วงวันหยุดแบบนี้นะครับ